เหตุเลยละกันค่ะคุณผู้ชมแต่ข่าวที่ดิฉันเล่าเนี่ย
คือมันมีเรื่องช็อกพีคอยู่ในนี้ประมาณ สองสาม จุด
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่มาฝ่าไฟแดงแล้วไปชนท้ายกระบะ
จนทำให้คนขี่คนซ้อนเนี่ยตายในที่เกิดเหตุอันนี้เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สองคนขี่คนซ้อนเขาเป็นแฟนกันแต่อายุเนี่ยนะคนขี่อายุสามสิบหก
คนซ้อนอายุสิบสองอายุห่างกันมากเลยค่ะ
และเรื่องที่สามคือหลังจากเกิดเหตุนะตรงถนนเจอเป็นยาบ้ายาไอซ์

คือคนตายกับคนซ้อนเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดด้วย

ชนท้ายรถขยะอย่างจังนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปากซอยอ่อนนุษย์แปดสิบหกนะคะที่เขตประเวท
รถขยะของกรุงเทพมหานคร
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบคุณผู้ชมดูสิ

แล้วก็เจอศพมีผู้เสียชีวิตอยู่สองรายนะคะ
รายแรกคือนายอนุพงศ์แขกเมฆอายุสามสิบหกปี
เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตอยู่
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะท้ายรถเก็บขยะเนี่ยก็มีอีกหนึ่งศพ
เป็นเด็กหญิงชื่อเด็กหญิงพรอายุสิบสองปี
เป็นแฟนของคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
คนขี่คนซ้อนเสียชีวิตในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะเจอกระเป๋าสะพาย
มียาไอซ์หนึ่งกรัมมียาบ้าอยู่สองมัด
มีปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอกแล้วก็โทรศัพท์มือถือตกอยู่ตรงนั้น
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะคะ
แล้วคนที่ขับรถกระบะเนี่ยก็ให้การนะ
บอกว่าเขาเอารถเอาขยะมาทิ้งที่โรงขยะของกรุงเทพมหานคร
ซอยอ่อนนุษย์แปดสิบหกเนี่ยทำแบบนี้เหมือนทุกวันเลย
พอทิ้งขยะเสร็จก็ขับออกมาจะเอารถไปเก็บที่สำนักงานเขตลาดกระบัง
ตอนนั้นนะคะรถขยะกำลังจะเลี้ยวขวา
จู่มอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงมามาเร็วด้วย
แล้วก็มาชนล้อหลังของรถขยะอย่างแรง
ทีนี้คนขี่คนซ้อนมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตนะ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบประวัติของนายอนุพงศ์
คนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็พบว่าเคยถูกจับคดีจำหน่ายยาเสพติด

ตัวนายอนุพงศ์กับเด็กหญิงพรแฟนสาววัยสิบสองเนี่ย
ไปงานแต่งงานของเพื่อนคนนึงมา
หลังจากนั้นพอไปงานแต่งเสร็จก็กำลังจะกลับที่พัก

ส่วนเรื่องของยาเสพติดกับปืนเนี่ย
คือก็น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับนายอนุพงศ์นี่แหละค่ะ
ที่เขาเกี่ยวกับเรื่องของการขายยาเสพติด
แต่หลังจากนี้เดี๋ยวตำรวจก็ตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วก็จะมีการขยายผลต่อไปด้วยนะคะ